มาถึงข่าวนี้พอดีคุณผู้ชมเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตของพวกเรานี่แหละ ค่ะ
สักสองสัปดาห์ก่อนมีทางเลื่อนที่ดอนเมืองใช่ไหม
ระหว่างคน เดินอยู่บนบันไดเลื่อนเนี่ย มันยุบฮะ ค่ะ โอ้
หน้าต่อตาเลย คนไม่เป็นอะไร

แต่ว่าตัวบันไดเลื่อนมันก็หยุดการทำงานเลยนะ

ของคลิปนี้ที่ถ่ายไว้ก็ไปโพสต์ลงเฟซบุ๊ค

บันไดเลื่อนตัวนี้มีปัญหายุบลงไปต่อหน้าต่อตาเลย
แล้วมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งอยู่บนบันไดเลื่อนด้วยคุณผู้ชม
นี่จังหวะนี้ จะมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะ

เพราะดีที่ไม่โดนอะไรไป

เหตุเกิดช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับโอ้โหคนแชร์เป็นพัน

ทำให้กระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์หนักถึง
ไอ้ปัญหาบันไดเลื่อนเกิดขึ้นอีกแล้ว ครับ
ถ้าที่ท่ากาศยานดอนเมืองอันนั้นเป็นทางเดินเลื่อนใช่ไหม

เขาก็กลัวกันว่ามันจะซ้ำรอยอีกหรือเปล่า
เจ้าของโพสต์ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ครับว่า
ตอนนั้นมันห้าโมงเย็น เขาก็คุยกับลูกค้าที่มาซื้อมือถือได้ยินเสียงปั้ง ครับ
ประมาณ สามสี่ ครั้งติดต่อกันนะคุณผู้ชม
แล้วเห็นมีผู้ชายใกล้จะถึงชั้นสองกระโดดเอาขาขึ้นมาทันครับ

ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวมาจากทางห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ก็คือ

หลังเกิดเหตุปุ๊บทางห้างก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
จนทราบสาเหตุว่า มันมีวัตถุ เป็นสิ่งของตกไปที่บันไดเลื่อน

ตอนนี้ให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการแก้ไข
แล้วก็ปิดไปก่อนนะไอ้บันไดเลื่อนจุดนี้

จะนำไปพัฒนาเป็นประโยชน์ในการดูแลลูกค้าต่อไป

หลังจากนี้คนอาจจะแขยงขยาดในการใช้บันไดเลื่อนเลยนะฮะ